แต่ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุแล้วนะให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับมีรถเก๋งเนี่ยเขาพยายามจะออกมาจากซอยแต่เจอกับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะเข้าซอยเหมือนกันมันก็เลยปะชนกันเต็มๆแล้วครับ
ให้ดูแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะ ให้ดูว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้กับ ช่วงช่วงเสี้ยววินาทีจริงๆ คือเอาเข้าใจแหละมอเตอร์ไซค์เองเขาก็คงจะพยายามที่จะเลี้ยวเข้าซอยนะ ค่ะ จริงค่ะ อืม
มาในลักษณะที่ก็ไม่ได้เบรกเหมือนกันก็ค่อยๆค่อยๆขยับขยับมาแหละไม่ได้ขับเร็วอะไรมากเช่นเดียวกับรถเก๋งนะครับในจังหวะที่กำลังจะออกจากซอยเนี่ยผมเข้าใจเองนะครับว่าเขาอาจจะไม่ทันได้สังเกตเพราะว่า อาจจะมองไปที่ทางฝั่งขวาของตัวรถเก๋งเอง แล้วไม่ได้มองไปที่ทางฝั่งซ้ายของคนขับนะ ก็เลยชนกันแบบนี้ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็บอกให้ได้รู้กันนะครับว่าทุกจังหวะของชีวิตในการขับรถ มันมีความเสี่ยงหมดนะครับ คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สติให้มากกันจริงๆจังหวะที่จะเลี้ยวออกมาดูซ้ายดูขวาบางครั้งบางคราต้องดูหน้าดูหลังนะบางคนบอกว่า เออ เออจะออกจากซอย เออดู ซ้ายขวาโอจริง ความเสี่ยง จริงค่ะจริง ดู ดูหลังด้วยใช่ไหม ดูกระจกหลัง อืม เอาจริงๆ ซ้ายขวาหน้าหลังเคพอแล้วหรือยัง บางทียังไม่พอนะ ต้องดูยัง จริง
ข้างหลังดูข้างหน้าให้ดีด้วยนะ อ้าวส่วนขณะที่รถจะเลี้ยวเข้าอย่างมอเตอร์ไซค์เองก็เป็นไปได้ก็ชะลอหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับ ในช่วง จังหวะที่จะเข้าซอยแบบนี้เพราะมันเป็นทางที่เชื่อม ต่อกัน นะ ไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แหละเอออันนี้ ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เล็กน้อยนะแต่ก็ไม่อยากให้เกิดแม้แต่น้อยเดียวก็ตามนะคุณผู้ชม อา ค่ะ อืม